ของด่านตำรวจสนห้วยขวางกับนักท่องเที่ยวสาวจีนนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในความสนใจ
จากการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ
สำหรับความคืบหน้าการสอบสวน
คดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า
กับตำรวจสนห้วยขวางชุดปฏิบัติการที่ตั้งด่าน
ที่ถูกดาราสาวไต้หวันโพสต์แฉบอกว่า
โดนเรียกรับเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทในคดีบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
ล่าสุดกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
ได้ออกหนังสือเป็นคำสั่งย้ายข้าราชการตำรวจเจ็ดนาย
โดยระบุว่าจากเหตุการณ์มีมูล
ที่ตำรวจตรวจพบการครอบครองบุหรี่ไฟฟ้า
แต่ไม่มีการดำเนินคดีหรือจับกลุ่ม
ซึ่งเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อขั้นตอนดำเนินการสอบสวน

จึงให้ข้าราชการตำรวจทั้งหมดไปปฏิบัติหน้าที่
ที่สปกนครบานหนึ่งโดยขาดจากตำแหน่งเดิมนะคะ
ตำรวจเจ็ดนายเนี่ยนะคะก็จะประกอบด้วยร้อยตำรวจเอกสองนาย
ดาบตำรวจสองนายและสิบตำรวจเอกสามนายค่ะ
คุณผู้ชมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้พูดถึงความคืบหน้าการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และการดำเนินการตามกฎหมายกับตำรวจชุดปฏิบัติการนี้ว่า
ให้สั่งให้กองบัญชาการตำรวจนครบาน
ไปสอบปากคำพยานที่ไต้หวันและสิงคโปร์
แต่หากผู้ให้การไม่สะดวกก็สามารถให้ข้อมูล
ผ่านทางตำรวจสากลได้นะคะ
ซึ่งในฐานะผู้บังคับบัญชาของข้าราชการตำรวจ
ขอโทษผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
เพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่ายยืนยันว่าจะตรงไปตรงมา
และคนผิดต้องถูกลงโทษค่ะ
แต่สังคมส่วนใหญ่มองว่ายังให้ความเป็นธรรมกับตำรวจน้อยไป
รู้สึกน้อยใจไหมท่าน ก็

เราก็ต้อง ยืนยันว่าเราก็จะทำให้มันดีที่สุดนะครับ
เรื่องของวินัยเนี่ยมันเราก็ต้องดูว่าใครจะผิดบ้างถ้าเกิดมีความบกพร่องนะครับ
เรื่องอาญาก็ต้องอีกส่วนหนึ่งนะครับใครผิดบ้าง
หัวหน้าด่านคือรองสารวัตรผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในการควบคุมกำกับดูแล
ก็คือสารวัตรรองผู้กำกับ แต่ในเมื่อ คดีนี้เป็นคดีที่มันมีเกี่ยวพันกับเรื่องหลายๆเรื่อง
แล้วก็เป็นเรื่องของชาวต่างชาติเรื่องอะไรซึ่งเป็นเรื่องที่ เราเคยกำชับแล้ว
เรื่องการตั้งจุดตรวจเนี่ยต้องมีมาตรฐานต้องมีอะไรต่าง
หัวหน้าสถานีก็ต้อง หนีไม่พ้นที่ต้องความรับผิดชอบเราก็เลยต้อง เอาถึงหัวหน้าสถานีนะครับ
แต่ว่าถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ

ทางภูมิครับการตำรวจนครบาลหนึ่งบอกว่าทั้งสิบสี่นายให้การปฏิเสธค่ะ
ส่วนตำรวจเจ็ดนายที่ถูกคำสั่งย้ายนั้น
ทีมสืบสวนสอบสวนเตรียมใช้การสอบเค้นด้วยวิธีพิเศษ

พร้อมยินดีรับหลักฐานหรือพยานบุคคล
เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะ
เราเนี่ยอยากจะรับข้อมูลขอยืนยันว่าหนึ่งนะครับเป็นกลางนะครับ
เมื่อประชาชนมีเรื่องกระทบกระทั่งกับข้าราชการตำรวจเนี่ยหรือลูกน้องเนี่ย เราต้องวางตัวเป็นกลางก่อน

แต่ว่าเจ็ดคนนี้จะต้องเอามาเขาเรียกว่า
สืบสวนวิธีพิเศษนะครับสอบแยก
อย่างไรก็ตามนะคะทางภูมิครับการตำรวจนครบานหนึ่งย้ำว่า
ตำรวจชุดทำคดีนี้เป็นการดึงมาจากโรงพักอื่นทั้งสิ้นค่ะ
พนักงานสอบสวนและทีมสืบสวนเพื่อให้สังคมสิ้นความกังวลใจค่ะ